หัวขโมยอยู่ภาคตะวันออกระวังหน่อย
บุหรี่สต๊อกเยอะนะระวังไอ้หมอนี่
นะครับนาทีนี้เนี่ยเป็นนาทีที่คนร้ายเป็นชาย
รูปร่างสูงครับแต่งตัวดีสวมหมวกไอ้โม่ง
ปีนขึ้นมาจากหน้าร้านน้องสายมินิมาตรถนนประชารัฐ
ตำบลมาพตาพุธอำเภอเมืองระยองครับ

ใช่เนี่ยฮะเปิดแผ่นหลังคากระเบื้องนะครับ
แล้วก็โรยตัวลงมาด้านล่างแล้วหันกล้องตัวนี้ไปด้านอื่น
แต่ว่านี่ในร้านยังมีกล้องอีกหลายตัว ครับ
จากนั้นก็ลงมือรื้อค้นลิ้นชักหาทรัพย์สินอย่างใจเย็นอยู่หลายนาทีนะครับ
เงินทอนมันเอาไปห้าพันบาทบัตรเติมเงินมันก็เอาไป
เงินสดต่างประเทศหนึ่งหมื่นบาทแล้วที่สำคัญบุหรี่ครับ
ครับ บุหรี่คือเป้าหมายของมันเจ็ดสิบคอตตอนน่ะ
โอ้ ครับ สี่หมื่นบาทอะ นะฮะรวมแล้วครับความเสียหายเนี่ยเกือบ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ
คนร้ายรายเดียวกันนะครับยังเข้าไปก่อเหตุในร้านขายส่งชื่อมาโนธ
ห่างจากร้านแรกไปประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะ ได้ทรัพย์สินเป็นบุหรี่ไปอีกสิบเอ็ดลัง ค่ะ
เครื่องคิดเงินบัตรเติมเงินและเงินทอนรวมมูลค่ากว่าห้าแสนบาท
โอ้มันเอาไป ทั้งเครื่องมันเอาไป ทั้งเครื่องเลยนะ เออ ตายแล้วร้านนี้ร้านนี้โดนเกือบครึ่งล้าน นะครับ
หลังเกิดเหตุครับนางสาวสิริรัตน์ใจตั้งเจ้าของร้านน้องสายมินิมาตรนะครับ
ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัย
นำหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับซึ่งสามารถบันทึกภาพ
นาทีที่คนร้ายก่อเหตุไว้ได้อย่างชัดเจนให้นำเสนอผ่านช่องทางของสื่อ
ถ้าพอออกสื่อแล้วเนี่ยเขาเชื่อว่าจะจับคนร้ายได้เร็ว
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมแบบนี้บอกว่านอกจากสองร้านดังกล่าวแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับคนร้ายเนี่ยยังไปก่อเหตุลักษณะเดียวกันนี้ที่ร้านโชว์หวย
เนติภูมินำโชคนะฮะที่สัตหีบชลบุรี ร้านนี้ ครับ
ร้านนี้โดนไปเกือบสองแสนอะ โอ้โหนี่มันรวมกัน เกือบใกล้ล้านแล้วนะ โอ้
คนร้ายพุ่งเป้าไปที่บุหรี่เป็นส่วนใหญ่อย่างที่ผมนำเรียนไปตอนต้นครับคุณผู้ชมครับ
เชื่อว่าคนร้ายรายนี้เนี่ยมีทีมร่วมก่อเหตุไม่ต่ำกว่าสองคน
และรถเก๋งสีดำตระเวนก่อเหตุในพื้นที่
อ้าวระวังหน่อยโชว์หวยต่าง
จึงฝากไปยังผู้รู้บ่อแสแจ้งตำรวจหน่อย

ผู้เสียหายเขาตั้งรางวัลนำจับเอาไว้ให้นะครับ